นี้เนี่ยต้องตามแบบด่วนเลยคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อคืนนี้บอกเลยว่าโอ้โหขอบตาดิฉันเป็นหมีแพนด้าไม่ไหว

เพราะต้องตามกันต่อสำหรับแม่แอฟทักษะออน
เมื่อคืนนี้กลางดึกเขาโพสต์รูปรูปนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นรูปเดียวกับว่าที่นายกที่เขาโพสต์ไปก่อนหน้านี้เลยจ้า
คือดูยังไงก็เป็นรูปเดียวกัน

แม่แอฟบอกไว้แบบนี้นะคะคุณผู้ชมบอกว่า

เมื่อวานก็หมายถึงวันเสาร์ที่ผ่านมานะ
แล้วก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์
จบการโพสต์รูปนี้เท่านั้นแหละ

ไปดูช่องคอมเมนต์ด้วยความไวแสง
เจอคอมเมนต์ตอบของคุณพิทาก่อนใครเลย

ขอบคุณครับดีใจที่ได้เจอปีใหม่ด้วย

ไม่ใช่แค่คอมเมนต์ของคุณพิธาที่ทำให้ชาวเราและชาวด้อมส้มกรี๊ดสลบ

เป็นคอมเมนต์ของคนที่อยู่ในเหตุการณ์น้องนนกุลคุณผู้ชมค่ะ
เข้ามาคอมเมนต์พร้อมกับอีโมจิปิดปาก

คลายความลับออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ

หรือจะเป็นคอมเมนต์ของคนในวงการบันเทิงหลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์นะ

หรือจะเป็นการแซวแรงของชาวเน็ตที่เขาบอกว่า
เขาจะลงรูปเหมือนกันและแท็กหากันทำไมอะค่ะ
คุณผู้ชม

ประชาชนอนุมัติโปรดเคารพเสียงข้างมาก

แต่บางเสียงเขาก็มีการทวงคืนแม่แอฟนะคะ
บอกว่ารบกวนคุณพิธาไปต่อคิวค่ะ
เพราะว่าตอนนี้คิวยาวไปถึงดาวอังคารนู้นเลย
เราย้อนไปดูมิตรภาพกันดีกว่า
ระหว่างแม่แอฟกับคุณพิธา
จริงคู่นี้เขารู้จักกันมานานมากนะ
อดีตภรรยาของคุณพิธาไง

แล้วก็ตอนที่น้องปีใหม่กับน้องพี่พิมยังเด็กเขาก็เคยเจอกันมาแล้ว

ใช่ค่ะเรียกว่าน้องเนี่ยโตมาด้วยกันก็ไม่ผิดความหมายเลย
และถ้าค้นไอจีลงไปลึกอันนี้เก่งมากเลยนะ
ไปไกลมากเลยนะจะได้เห็นความน่ารักของสองครอบครัว
อย่างรูปที่น้องปีใหม่ก้มลงไปจุ๊บน้องพี่พิม
คือเป็นมิตรภาพที่เราดูแล้วรู้สึกประทับใจไปด้วยจริงคุณผู้ชมดูสิเนี่ย
คนที่หอมอยู่เนี่ยก็คือน้องปีใหม่
คุณพ่อพิธาเขาก็อุ้มน้องพีพิมอยู่
เป็นน่าเอ็นดูนะแสดงว่าเขารู้จักกันมานาน
คือถ้าเรามองในมุมที่แบบไม่ใช่การจงการจิ้นกันอะไรแบบ

ถูกต้องแล้วค่ะเมื่อช่วงสายที่ผ่านมา
รายการแชร์ข่าวสาวสตรองทางไทยรัฐทีวีของเรานี่แหละ
โทรสายตรงไปหาแม่แอฟโฟนอินถามเรื่องราวเลยว่า
มันเป็นยังไง ความสัมพันธ์ของแม่แอฟกับคุณพิธามันเป็นยังไง คนอยากรู้เยอะ
รวมไปถึงนนกุลด้วยที่ไปโผล่ร่วมเฟรมมันเกิดอะไรขึ้น

นนกุลเนี่ยเขาเป็นคนหาบัตรให้เพราะว่านนกุลเขาเป็นสิทธิ์เก่ามหิดลไง

ซึ่งแม่แอฟเนี่ยทราบดีอยู่แล้วค่ะว่าคุณพิธาเนี่ยเขาจะไปด้วย
แต่ว่าด้วยกระแสที่มาแรงก็เลยทำให้ไม่กล้าลงรูปในตอนนั้น
ความสัมพันธ์ล่ะความสัมพันธ์ล่าสุดเป็นยังไง
หัวใจจะเซไปทางไหนทางพิธาหรือว่าทางนนกุลดี

นะ อ้าวเขาก็ไปเดทสิ
ไปเดทสิ ไปเดทกับพี่ปี

แต่ว่าทีมเจอที่นู่น

เพราะจะแสดงความยินดีด้วย แล้วก็
ไม่ได้เจอกันบ่อยอะไรงี้

สนิทกันอยู่แล้วเพราะว่าตั้งแต่ถ่ายละครด้วยกันถ่ายด้วยกันตั้งแต่ปีที่แล้วอะ

มีไหม เดี๋ยวให้ปีใหม่

ตามที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ
พี่แจ๊คไหว้เลยนะถ้างานหน้าเจอน้องปีใหม่เอาแบบว่าสามแยกนะ
ขอน้องปีใหม่ยืนอยู่คนเดียวแล้วพี่แจ๊คสัมภาษณ์เลยนะว่าสรุปว่ายังไง

ก็คือแม่แอฟเนี่ยเขาชอบแซวลูกสาวเขาน้องปี
ว่าเวลาแบบจะพูดอะไรเนี่ยน้องเป็นคนพูดตรง
ไม่เหมือนแม่อะไรอย่างนี้เขาแซวกันเองอะไรอย่างนี้ค่ะ
หลายคนก็เลยบอกว่าเอาจริงแม่แอฟก็คือตอบไปแล้ว

อันนี้น้องปีใหม่เคยมีหลุดพูดมาเหมือนกัน
ไม่ใช่หรอกว่าแม่แอฟมีคนแบบดูแลหัวใจอะไรอย่างนี้

เห็นไปโทรศัพท์แล้วคุยเบาอะน้องปีเขาแฉมาแบบนี้
ก็เป็นว่าเราก็ลุ้นต่อไปแล้วกันเนาะ